ที่ข่าวเรื่องดราม่าร้อนๆสนั่นโซเชียลกันบ้างนะคะ
เมื่อมีข่าวลือค่ะว่าไฮโซคนนึง
นะเฉดหัวแฟนดารานางแบบออกจากบ้านไปเลย
เพราะว่าคิดเทียบชั้นคุณพ่อดันไปเอ่ยปากให้ซื้อรถให้
แทนที่จะไปซื้อให้บุปการีที่มีรถตั้งเยอะตั้งแยะ

ขอเทเลยจ้าไม่เอาแล้วแฟนดาราคนสวยคนนี้นะคะ
เรื่องนี้ค่ะโพลนะคะก็ไปออกหลายคู่ทีเดียว
สดร้อนนะคะคือไฮโซดีกรีดรท็อปนัทเศษค่ะ
ที่เพิ่งโสดมาหมาดเพราะว่าเพิ่งจะเลิกลากับนางแบบสาวไพลินโอเซนนั่นเองค่ะ
แล้วก็ที่เดือดกว่าข่าวลือนะคะก็เห็นจะเป็นการโต้กลับของอดีตแฟนสาวนี่แหละ
โพสต์ร่ายยาวลงไอจีสตอรี่เลยค่ะ
เดือดขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังให้ดีนะคะเธอบอกแบบนี้
ไม่เคยขอรถไม่เคยขออะไรเลยเพราะคาดว่าน่าจะได้ของปลอม
เพราะที่ผ่านมาได้อะไรมาก็ปลอมหมด
ทนอยู่นานมากเหมือนอยู่นรกขนาดนั้น
ตอนออกมานี่แหละสวรรค์สุดแล้ว
ชีวิตดีอยู่แล้วบ้านมีอยู่รถมีขับอาหารมีกิน
มีพ่อแม่ที่ดูแลอยู่ส่งไปเรียนเมืองนอกไม่เคยต้องขออะไรจากใคร
อยู่แล้วเนี่ยไม่มีความสุขก็เลยออกมาเอง
โหนะโอ้โหตอนแรกเนี่ยโพลเขาแค่อิงกระแสนะ
แต่ว่าฝ่ายสาวเนี่ยก็ตอบกลับแรง ก่อนเลย
คุณผู้ชมค่ะฟาดฟาดฟาดขนาดนี้นะคะ

ขอสอบถามไปเลยกับไฮโซท็อปทันที
เจ้าตัวยืนยันกับเราว่าเรื่องของปลอมพี่ไม่มีจริง
ไม่มีเด็ดขาดเลยเรื่องนี้รับประกันได้
และที่แน่นะฝ่ายหญิงไม่ได้เป็นคนทิ้งเขาแน่นอนนะฮะ

ตนเองฝ่ายชายขออยู่นิ่งเงียบ
อยู่แบบสงบดีกว่านะคะ
เข้าใจแหละฝ่ายชายนะถ้าดูพูดเยอะก็ดูจะไม่แมนไง
ส่วนฝ่ายหญิงขอเคลียร์ตัวเองก่อนละกันนะคะ

ฝ่ายชายก็บอกว่ามากอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม